มีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ตำรวจบุกไปบ้านหลังนึงเพราะมีคนแจ้งมาว่าหลังเนี้ย
มีคนมามั่วสุมต้มน้ำกระท่อมกันอ่า
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดก็บุกเข้าไปเลยก็เจอจริง
คนในวงเนี่ยวิ่งแตกฮือกันมาหมดเลยนะคะ
ปรากฏว่ามีคนนึงเคราะห์ร้ายค่ะวิ่งหนีขึ้นไปชั้นสอง
แล้วพลาดลื่นตกลงมาร่างทะลุเหล็กเสียชีวิตเลยค่ะ

เสียบกลางอกเสียชีวิตเลยแล้วเลือดคือหยดไม่หยุดเลยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเขาร่วงลงมาจากชั้นสองคือเนี่ยลื่นพลาดจากกันศาสตร์ลงมาค่ะหนีตำรวจ
ชาวบ้านโกรธมากนะคะชาวบ้านคือล้อมไว้แล้วก็ด่าทอตำรวจ

อยู่ในบ้านค่ะเพราะชาวบ้านบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
คือตำรวจวิ่งเข้าไปจับในบ้าน เขาก็หนีแล้วก็ ใช่
หนีขึ้นไปชั้นสองแล้วก็พลัดตกลงมาแล้วก็ร่างเสียบเหล็กเสียชีวิต

เดี๋ยวลองดูว่าแต่ละมุมเป็นยังไง
ใช่ค่ะบอกก่อนสถานที่นะคะ
เป็นบ้านที่อยู่ในถนนพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองอำเภอเมืองค่ะ
ผู้ชายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็อายุยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
ชื่อนายทรงพลกิติบุรณพันธ์นะคะ
สภาพไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้น
แล้วก็ร่างก็เสียบคาอยู่ตรงประตูรั้วเหล็กแบบนี้

มีชาวบ้านหลายคนเลยมามุงดูเหตุการณ์
แล้วก็ตะโกนด่าทอด้วยความโกรธแค้น
ไม่พอใจชุดจับกลุ่มยาเสพติดที่อยู่ในบ้าน

คนตายนี่คนไม่ต้องรับผิดชอบ
นี่คนตายคนหนึ่งแล้วจ้าต่อไป
ถ้าไม่ดำเนินการเลยไม่ได้ใครเอาไหม เออ ต้องทุกข์อะเนี่ยต้อง

ผมก็มาตู้มาได้ที่แล้วตู้แกงมาได้ที่แล้ว โน่นโน่น
มาเร็ว ไม่ต้นมาเลยไม่เกี่ยวแล้วจังหวะนี้ ไม่เกี่ยวใคร ไม่เกี่ยวใครแล้วไม่เกี่ยวใคร ก็บอกตัวได้ ไม่ก็บอกตัวได้
ก็มองมาเกี่ยวไหมผมเต้นถูก

นี่ค่ะชาวบ้านมากันเยอะอย่างนี้
ต้องที่เห็นเป็นผ้าสีขาวคลุมอยู่นั่นก็คือศพอะค่ะ
ที่ชาวบ้านคนนี้ตะโกน

ลักษณะแบบนี้ชาวบ้านโดนกันมาหลายครั้งแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แต่เดี๋ยวมุมตำรวจเราก็ต้องรอฟังด้วยนะ ใช่ค่ะหลักหลักชาวบ้านไม่พอใจเพราะว่า
ตำรวจไม่ยอมให้การช่วยเหลือคือจังหวะที่เขาพลาดตกลงมาแล้วเหล็กเสียบเนี่ย
ทำไมตำรวจไม่รีบวิ่งมาเอาร่างเขาออกแล้วพาส่งโรงพยาบาลไม่งั้นเขาก็ไม่ตายหรอก
คือถ้าจะมาจับมาอะไรก็โอเคก็จับได้ตามหลักอยู่แล้ว แต่คุณต้องให้การช่วยเหลือเขาก่อนไหม
อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านไม่พอใจนะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะตำรวจชุดปรับรามยาเสพติด
เป็นชุดของสพเมืองนครศรีธรรมราชค่ะครับอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านนายทรงพลเองด้วยนะ
คนตายอะคือตำรวจเขาได้รับแจ้งมานี่นี่นั่งรวมอยู่นี่คือคนที่ถูกจับค่ะ
ก็เห็นแก๊งเนี้ยกับนายทรงพลอะต้มน้ำกระท่อมอยู่อยู่กันหกคนนะคะ
มีทั้งใบกระท่อมสดมีกากใบกระท่อมที่ต้มแล้วมีน้ำต้มพืชกระท่อม
อุปกรณ์การต้มครบทุกอย่างเลย ทีนี้จังหวะที่ตำรวจบุกเข้ามา
คนก็แตกฮือกันไปนายทรงพลตัดสินใจวิ่งขึ้นชั้นสอง
แล้วปีนหนีออกมาระเบียงด้านนอกเหยียบกันสาดหน้าบ้านปุ๊บมันพลาดค่ะ
ลื่น นี่นี่คือจังหวะที่ตำรวจชุดปราบปรามวิ่งเข้าไปจับอะค่ะ
ครับ อันนี้คือจับแก๊งวัยรุ่นที่เหลืออยู่ข้างล่างได้แล้ว
แต่ทรงพลอะวิ่งขึ้นชั้นสองไปแล้วอ่า
วิ่งหนีขึ้นไปชั้นสองเพราะก็เป็นเจ้าของบ้านอะครับ
เขาก็คงรู้ทางหนีทีไล่บ้านของตัวเองอะนะคะ อืม
แต่อย่างที่บอกเคราะห์ไม่ดีอะค่ะเขาพลาดแล้วก็ตกลงไป
ร่างก็ลอยลงไปเสียบเข้าประตูรั้วที่มันเป็นเหล็กแหลม
พอดีมันเสียบเข้าหน้าอกเลยค่ะเขาตายตรงนั้นเลย
ซึ่งตำรวจก็นำวัยรุ่นที่อยู่ในบ้านชี้จุดเกิดเหตุทางขึ้นบันไดชั้นสอง
เป็นหลักฐานด้วยครับคือตำรวจเขาก็มุมตำรวจเขาก็เล่าแหละว่า
ก็เข้าไปทำหน้าที่จับตามปกติอะอืม
ทุกคนก็วิ่งแตกคือก็เป็นเรื่องปกติเวลาคนทำผิดเห็นตำรวจเข้ามา
เขาก็วิ่งหนีกันคนตายก็วิ่งขึ้นไปชั้นสอง
ตำรวจก็ยังตามขึ้นไปไม่ถึงแต่ก็ มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วอะค่ะ แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับครับซึ่งผลเนี่ย
กว่าตำรวจชุดนี้จะออกจากบ้านได้คือต้องโทรเรียกกำลังเสริมอะค่ะ
คือเรียกตำรวจเรียกเจ้าหน้าที่มาเพิ่มเป็นสิบนายเลยเหมือนกัน
เพื่อมาเจรจากับชาวบ้านที่อยู่ข้างนอกที่เขาล้อมอยู่ให้สงบ
สติอารมณ์กันลงก่อนตำรวจถึงออกมาได้นะคะ ครับ
สอบส่วนเบื้องต้นค่ะนายทรงพลผู้ ตายเนี่ยเขาทำงานรับจ้างบริษัทส่งออกอาหารแห่งหนึ่งนะคะ Maybe.
แล้วเขาก็มาเช่าบ้านทาวน์เฮาส์หลังนี้อยู่กับเพื่อน

แล้วก็จังหวะที่เกิดเหตุนายทรงพลวันนั้นไม่ได้ไปทำงานนะคะ
ก็พักผ่อนอยู่ในบ้านก็ต้มน้ำกระท่อมอยู่กับแก๊งนั่นแหละ
ก็ต้องรอฟังว่ายาดของนายทรงพลเขาจะว่ายังไง

ว่าในช่วงเวลานั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ที่ไปไล่จับผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วก็วิสามันไป
ใช่ที่เขาบอกว่าแบบก็ยอมแพ้แล้วนี่แล้วทำไมถึงยิง